ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ได้ให้ล้าน
ได้หากับอาย
เหมือนใจได้ปัญญา
ชีวิตผู้สาวบ้านนา
วุฒิการศึกษามีน้อย

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ประทานอายมายาใจ
ขาดคำไปสี่คำ

คือคำว่าได้ฮักกับอ้าย
ก็เรียกว่าด้วยความที่ไม่เคยร้องนี่ไง
ไม่เคยเลยเพราะฉะนั้นการที่เราฟังมาตลอดแล้วเราคิดว่าเราร้องได้

จังหวะการหายใจการอะไรมันเราจะไม่เคยใช้มาก่อน
เพราะฉะนั้นเราจะหลงแล้วเราก็จะไม่ทัน
ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ

เปล่าประกาศให้โลกรู้แล้วนะครับ
ว่าเขายังไม่ยอมแพ้ เขายังไม่ยอมแพ้เขายังสู้ชีวิตอีกหลายคนทีเดียว เสียดายเนอะ
ก็สู้แล้วนะฮะก็สู้เต็มที่แล้วนะไม่เป็นไรนะคุณละมุน
กลับไปครั้งนี้ก็ให้มีพลังหนักไปกว่าเดิม
กลับไปสู้งานกลับไปสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวของพี่นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่ละมุนด้วยนะคะ
ที่มาร่วมเล่นเกมกับพวกเราในรายการร้องได้ให้ล้านขอบพระคุณ
ขอบคุณมากครับคุณละมุนครับ เชิญครับ ค่ะ
ที่มาวันนี้ก็มาสู้แบบเต็มที่แล้วค่ะ

วันนี้ถึงจะมารายการร้องได้ให้ล้าน
ถึงจะไม่ได้เงินกลับไปใช้หนี้เขาก็ไม่เป็นไรค่ะ

ยังไงก็จะสู้ต่อไปค่ะ สู้ๆค่ะ
คนเก่าไปคนใหม่ก็ต้องมาเป็นธรรมดานะครับ
วันนี้เราก็ยังมีนักสู้ชีวิตท่านอื่นรออยู่
เราไปพบกับเรื่องราวของเด็กคนนี้กันเลยนะครับ

เด็กน้อยหน้าใสสู้เพื่ออะไรรถพ่อครับ
ชื่อเล่นชื่อฮาร์ดครับ อายุ สิบสาม ปี
บ้านของผมมีด้วยกันสี่คนครับ
มีพ่อมีแม่มีพี่ชายแล้วก็ตัวผมเองครับ
ตอนนี้พี่ชายไปเรียนต่ออยู่ที่กรุงเทพครับ
พ่อแม่ของผมมีอาชีพรับซื้อของเก่าครับ

ผมก็ขึ้นรถไปกับพ่อแม่
ไปช่วยพ่อแม่รับซื้อของเก่าครับ
บ้านไหนมีของที่จะขายบ้างครับ

ผมก็ภูมิใจในอาชีพที่พ่อทำครับ
ทำมา ตั้งแต่ผมอายุสี่ขวบครับและ
ก็เป็นอาชีพสุจริตที่เลี้ยงตัวผมมาครับ เกอร์ฮาร์ดเขาก็เป็นเด็กดี

นอนสอนง่ายเขาเป็นคนอย่างนี้มาตั้งแต่เล็กแล้ว

เป็นห่วงเรื่องรถของพ่อครับ

เพราะว่ามันความปลอดภัยน้อยมากครับ
ก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วสองครั้งนะครับ
ครั้งแรกพ่อขับรถอยู่ดีก็มีรถมาตัดหน้า
ไป ธุระที่ต่างจังหวัด
แล้วมันมีรถกระบะเขาเลี้ยวตัดหน้า

ล้อหน้าน่ะมันทำงานแต่ล้อหลังมันไม่จับ

แล้วมันเกิดอาการเบรกไม่อยู่ไปชนกับเขา
แล้วก็ทำให้น้องฮาร์ดได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้า

ลูกแบบเลือดเต็มหน้าเลยอะ
เราก็โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงทำอะไรไม่ถูกอะ
กลัวกลัวลูกจะเป็นอะไรแบบมันตรงตาพอดีไง

ก็รู้สึกผิดที่ว่าแบบรถเราไม่ค่อยดีไง
ครั้งที่สองพ่อก็ ขับกลับมาจาก

รถก็ปัดครับเกือบคว่ำ

ถามว่าพ่อรถเราจะต้องซ่อมอะไรมั่งเหรอ
เราก็แจ้งเขาว่าบอกว่ามีทั้งหมดเก้ารายการนะครับ
ข้อหนึ่งแบตเตอรี่ ราคา สองพันแปดร้อย บาท
ข้อสองต่อทะเบียนรถ สองพันสี่ร้อย บาท
ข้อสาม ดามคัสซี หนึ่งหมื่นบาท
ข้อสี่ เปลี่ยนลูกหมากพวงมาลัยประมาณ สามพัน บาท
ข้อ ห้า เปลี่ยนยางหน้า ห้าพันหกร้อย บาท
ข้อ หก เบาะที่นั่ง ราคาประมาณ สามพันห้าร้อย บาท
ข้อแปด ฝาปิดกระบะท้าย หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ข้อเก้าที่ปัดน้ำฝนสามร้อยบาท
รวมทั้งหมด สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยบาท
เป้าหมายของผมคือจะนำเงิน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท
มาซ่อมรถให้พ่อเพื่อเป็นของขวัญให้พ่อครับ
รอก่อนเจ้ารถเพื่อนยากฉันจะต้องทำให้ได้
กี่รายการเมื่อกี้คุณป่า

เพิ่มมาเป็นสิบสิบรายการแล้ว

มาพบกับหนุ่มเสี่ยงเนอร์จากสุพรรณเลยนะครับ
น้องฮาร์ดครับเด็กน้อยหน้าใสสู้เพื่ออะไรรถ

องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

พูดเนอร์ได้เลยนะพูดเนอร์กันเลย

เรียนชั้นไหนชั้นบนหรือชั้นล่าง

มหนึ่งอยู่โรงเรียนอะไรอะคะ?

เพราะว่าพี่เป๊กภูมิใจแอบไปรู้มาก่อนแล้ว

นิตยาสวัสดีครับ
คุณพ่อสุชินกับคุณแม่นิตยา
คุณแม่คะที่บ้านทำอาชีพอะไร?

ทำมา ตั้งแต่เขาได้สองขวบค่ะ
ขวบสองขวบก็สิบกว่าปีแล้วนะสิบเอ็ดปี
ตอนนี้ก็คือเป็นอาชีพเดียวที่ในบ้านมีทั้งสองคนที่ทำอยู่ ค่ะ
รถคันนี้ครับตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
รถคันนี้ที่ซื้อซื้อเป็นซื้อมือสองมานะครับ ค่ะ
เฉพาะผมซื้อมาก็ประมาณสิบ เกือบเกือบสิบปีแล้วนะ

อายุรถล่ะถ้าอายุรถจริงๆถ้าดูในคู่มือมัน

แก่กว่าผมอีก แก่กว่าโอ้ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่คะ?
ซื้อมาราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาท

แล้วตอนนี้ที่จะซ่อมเนี่ยยอดต้องซ่อมเท่าไหร่
น่าจะประมาณใกล้ๆแสนเหมือนกับซื้อใหม่แหละครับ
แล้วตอนนี้ที่บ้านครอบครัวของน้องฮาร์ดเนี่ย
มีปัญหามีหนี้สินอะไรอีกไหม
ก็มีครับหนี้ที่ส่งพี่มาเรียนครับ
ก็คือมีหนี้อยู่เท่านี้เองนะฮะที่บ้านนะฮะ

ฮาร์ดมีอะไรจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่บ้างครับ
ก็เป็นห่วงครับเรื่องรถนี่แหละครับ
ก็อยากจะนำเงินไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ซ่อมรถคันนี้ครับ

รายการของเรานะครับมีเงินทุนนะครับเอาให้ฮาร์ดไปเป็นทุนตั้งต้นชีวิตเอาไปสู้ชีวิตเนี่ยสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท ฮาร์ด ตั้งใจจะเอาเงินจากรายการของเราไปเป็นทุนสู้ชีวิตเท่าไหร่ครับ ครับ
ต้องการเงินทุนจำนวนสี่หมื่นบาทครับ

หมื่นนะฮาร์ดไม่ไกลเกินฝันไม่ยากเลย
เอาละอาร์ตต้องการสี่หมื่นนะครับร้องแค่สามเพลงเท่านั้น
มาถึงการแข่งขันของเราเลยนะครับ ค่ะ
อินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ว่าเคยร้องเป็นเพลงที่ดังนะเพลงนี้ดังมากแล้วคิดว่ายังไงกับเพลงนี้เป็นเพลงแรกต้องร้องได้ครับต้องร้องได้นะครับ
ถึงจะร้องได้หรือไม่ได้นะครับเพลงแรกสำหรับทุกคนเรามี

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ถ้าถ้าถ้าไม่ชัวร์อย่าเสี่ยง ใช้ครับ ใช้ครับ เลือกให้ดีกันแล้วกันนะครับ
Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power แผ่นไหนครับ หมายเลขหนึ่งครับ หนึ่ง แผ่นที่หนึ่งนะครับ ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งในเพลงที่หนึ่งของฮาร์ทก็คือ ร้องเพลงเก่งของคุณครับ ตีมือ จ้ะ นี่ เพลงเก่งหนูให้
เพลงอะไรกับทางรายการไว้ นี่โอ้เพลงเร็วด้วย ทีนี้พี่แอบเป็นห่วงอยู่รู้ว่าเพลงเก่งเพลงนี้หนูร้องบ่อยขนาดไหน บ่อยมาก หนูทบทวนมาแล้วยังว่าไอ้ที่เราร้องบ่อยมากเนี่ยเราร้อง อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลครับ ครับ บ่อยมาก ครับ
ถูกหมด วันนี้ ทบทวนมาแล้ว

อยากให้ได้ตังค์ไปโอเค เอาให้ได้เอาให้ได้พร้อมนะครับฮาร์ด สู้ไหมครับ ครับ สู้ครับ

โปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อนมาหลอกผมจนใจร้าวร้อนเพราะเปลี่ยน

ที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอัน

ก็จวน
เวียนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเลือลายบอกให้รู้ว่าอัน

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต